วันนี้เป็นเป็นวันรดน้ำนะคะ วันแรกแล้วก็สวดคืนแรกนะคะ
ก็จะสวดทั้งหมด ห้า คืนค่ะ จนถึงคืนวันเสาร์ แล้ววันอาทิตย์ที่
ก็จะเอ่อเป็น
ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะเขาก็ก็ก็ใช้สายเอ่อเกี่ยวกับทางเดินปัส
ก็แบบได้ได้คุยเพราะว่าน่าจะไลน์ ไลน์ call คุยกันอยู่
ก็ยังเห็นคุณแม่ก็ยังแบบ

เหมือนแบบพยายามจะจะบอกอะไรอย่างเงี้ย

ก็ได้คุยทางโทรศัพท์ค่ะแล้วก็จะคุยตลอด
อะไรเงี้ยช่วงที่เอ่อทางโรงพยาบาลโทรมาแล้วก็คุยคุยทางโทรศัพท์ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ ตอนที่ไปถึงเจอคุณแม่ช่วงนั้นได้พูดอะไรกับคุณแม่ไหมคะถึงแม้ว่าคุณแม่อาจจะไม่ได้ยินแล้วก็ตาม อืมก็พูดเยอะค่ะพูดพูดไปหมดแล้ว พูดทุกวัน
เหมือนที่เคยพูดค่ะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าต้องพูดอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าเรา
ทุกวันค่ะ สิบเอ็ด ปีที่คุณแม่ป่วยมันเหมือนเป็นประโยค ประโยคเหมือนที่เราเจอคุณพ่อคุณแม่เราทุกวันนะคะ จริงๆพี่แอฟมีการเตรียมใจไว้ก่อนเนาะ เตรียมค่ะเตรียมไว้ตลอดค่ะ เตรียมตลอด ก็ก็คิดว่ามันต้อง
มีวันนี้อยู่แล้วสักวันหนึ่งแต่ก็ก็พยายามจะแบบมีสติให้มากแล้ว
โชคดีที่ว่ามีญาติพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆอยู่ในวันนั้นพอดีแบบ

ก็เลยทุกคนก็ร่วมร่วมแรงร่วมใจแยกย้ายทำหน้าที่แต่ละคนไปแบบโดยที่ทุกอย่างแบบเป็นไปได้ด้วยดีจริงๆค่ะ
บอกเลยว่าแบบ ขอบคุณจริงๆว่าแบบขอบคุณสถานการณ์ทุกอย่าง
ขอบคุณพี่อ้ำ พี่อ้ำอยู่เป็นกำลังใจตลอด ตลอดระยะเวลาที่พี่ครับ

ครับก็ตั้งแต่รู้จักคุณนัทมาก็จะเห็น คุณนัทก็จะมีความเป็นห่วงคุณแม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ก็คุณแม่ป่วยคุณเนยก็จะหาเวลาทุกครั้งไม่ว่าจะมีงานมากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะต้องหาเวลาไปหาคุณแม่ให้ได้
แล้วก็ จะเห็นเป็นประจำคือคุณนัทเนี่ยก็จะต้องไลน์คอลโทรหาส่งเสียงพูดคุยคุณแม่ได้ยินใช่ไหมครับแล้วก็
ผมก็เชื่อว่าอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าคุณนัทก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณแม่มาแล้ว
อย่างเต็มที่ที่ที่ลูกคนหนึ่งจะสามารถทำให้คุณแม่ได้ ทั้งเรื่องของบุญกุศล ทั้งเรื่องของ เอ่อทานกุศลต่างๆ
ผมเชื่อว่าคุณแม่ได้สะสมบุญบารมีที่คุณแม่ได้ทำรวมถึงที่คุณนัทเนี่ยในฐานะลูกเนี่ยได้ทำให้คุณแม่อย่างเต็มที่แล้ว
แล้วเมื่อวานก็ ก็จริง ๆ ก็คุณนัทก็ได้เตรียมใจไปแล้วล่ะครับ
ทั้งแบบ เรื่องของการทำใจใช่ไหมครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราแล้วก็คุณแม่ก็ได้ไป
พี่นัทจะสู้นะคุณแม่ยัง strong ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อที่นัทเป็นได้อย่างทุกวัน
ที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ย ว่านัทเป็นยังไงก็คือต้องขอบคุณคุณแม่จริงๆคุณพ่อ
คุณแม่ที่ให้ปลูกฝังเลี้ยงดูนัทมาอย่างดี แล้วก็คุณแม่เป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนดูแลคนอื่น แล้วก็
เราก็เห็นตรงนี้มาตลอดแล้วก็ก็เลยทำให้รู้สึกว่าวันที่เราเข้มแข็งได้วันนี้มันก็มาจากที่คุณแม่เขาทำให้เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
จากที่เราเข้มแข็งน้อยเราก็ค่อยๆเข้มแข็งมากขึ้น จริงๆเราเข้มแข็งน้อยกว่าเขาอีกเพราะว่าเขาเขาป่วยเนาะเขาเขาค่อนข้างจะทนทุกข์ทรมานกว่าเราเยอะ
แต่เราก็มีหน้าที่ทำหน้าที่ของเราที่เป็นลูกให้ดีที่สุดเขาก็ ตัวเขาเขาก็ ดำรงชีวิตของเขาแล้วก็ชีวิตของเราให้ไปด้วยกันอย่างอย่างแบบ แบบเรียนรู้ชีวิต ซึ่งกันและกันนะคะ
แล้วก็คนรอบข้างด้วย
จริงนั้นไม่ทราบนะคะ แต่ว่านัทเชื่อว่าจากที่ที่ได้เห็นภาพเมื่อวานสถานการณ์ต่างๆ ก็นัทเชื่อว่าคุณแม่แบบ น่าจะหลับสบาย เพราะว่า คุณแม่สวยงามมากแบบตาปิดสนิทแล้วก็ เหมือนคนนอนหลับไปเฉยๆเลยอะค่ะเนาะ
แล้วก็แบบว่านัทก็อาบน้ำสระผมแต่งตัวให้แบบอยู่ด้วยกันหลายชั่วโมงมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเหมือนเขานอนนอนไปเฉยๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาเขาเขา plan ทุกอย่างไว้ให้เราแบบดีทุกอย่าง
หลังจากนี้พี่เนทคงไม่ได้ทำอะไรแบบเดิมๆที่เคยทำมา สิบเอ็ด ปีแล้ว
ก็ไม่ได้ทำแบบเดิมแต่ว่าก็ทุกอย่างก็อยู่ในใจเราอยู่ตลอดนะคะมันเป็นอะไรที่เรา เราเราแค่คิดเราก็มีความสุขเราก็ได้บางอย่างมันเราได้ปฏิบัติแบบทั้งในขณะที่เขายังยังปกติดีแล้วตอนที่เขา จะดูแลตัวเองไม่ได้แล้วเราก็ดูแลทำหน้าที่ของเรา แล้วเราก็เดินหน้าต่อไป
มีอะไรอยากทำให้ท่านอีกไหมคะที่ที่ท่านอยากทำให้ท่าน
มีค่ะ จริงๆบอกตรงๆเลยว่าที่ผ่านมาพวกเราทุกคนในครอบครัวนะคะก็ก็เวลาเราทำอะไรเราก็จะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ทุกอย่างในครอบครัวเราเราเราก็ทำบุญเราก็อุทิศให้กับทุกๆคนเราเอ่ยชื่ออยู่แล้วอะนะคะก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ ที่เราเราทำเป็นประจำจนเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติจนไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรต้องพิเศษอะ
จากใจจริงๆสำหรับ ทุกๆท่านนะคะที่ให้การช่วยเหลือ
นะคะแล้วก็ดูแลรักรัก
มาและที่สำคัญก็อยากจะฝาก

คุณนะสำหรับครอบครัวนัทนะที่ เอ่อได้สมเด็จพระ
ท่านทรงดูแลแล้วก็ให้ความเมตตาอย่างยิ่ง
ครอบครัวของนัทนะคะ อันนี้เป็นเป็นความ
ที่สุดไม่ได้จริงๆค่ะนี่คือ
เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจริงๆค่ะก็ ก็เป็นอะไรที่ครอบครัว
คน ปลื้มใจค่ะ